ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะครับสภ.บ้านแฮดได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นกลางถนนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์นี่ฮะ
พื้นที่หมู่หกนะครับอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อยู่ช่วงกลางซอย นะฮะพื้นถนนเลยนะครับ ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับตรวจสอบแล้วชื่อว่านายทองย่อม
นามสกุลยายบัวอายุห้าสิบสองปีนะฮะ ที่ศพเนี่ยมีสภาพถูกตีด้วย
ของแข็งเข้าที่ไทยทอยนะครับแล้วถูกฟันซ้ำด้วยนะฮะ
กลางหน้าผากก็ถูกฟันจนเป็นแผลชะกันนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ยืนยันตรงกันนะครับ
บอกว่าคนที่ทำร้ายนายทองย่อมจนเสียชีวิต
ชื่อนายแมนนะชื่อจริงชื่อนายพนมทิพย์วันอายุยี่สิบแปดปี
อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ในพื้นที่นี่แหละ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
นี่ฮะตำรวจก็เลยไปที่บ้านของนายแมน
ไปถึงก็สามารถรวบตัวไว้ได้นะครับ
พร้อมกับของกลางอาวุธที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นเนี่ยนายแมนอ้างว่าเมื่อเช้า
เนี่ยนะฮะนายแมนกับนายทองย่อมเนี่ยมีปากเสียง

พอช่วงบ่ายนายทองย่อมมาบ้านนายแมนอีก
ถูกนายแมนทำร้ายทั้งตีแล้วก็ใช้ขวานเนี่ย
จามจนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาในแมนทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ไปทำแผนนะฮะ

ปีบอกว่าน้องชายไม่เคยมีปัญหากับนายแมนมาก่อนค่ะ

แม่เองยังอยู่ด้วยไม่ได้เลยนะคะ

ก็โดนในแมนฆ่าตายคาที่อะค่ะ
เขาให้ปลากระป๋องให้มาม่า มากินข้าว จ้ากลับมาบ้านกลับมาบ้านเอาเขาเอาน้ำมาไว้บ้านนี่ละจ้า

มานานหรือยังคะ ว่ามันหลายปีบ่ยังไหม

ก็ปล่อยมากกับมาเป็นอีกแล้วก็ไปติดคุก ที่ว่าเขาเป็นบ้าเขาเกิดจากอาการอะไรคะเท่าที่เราทราบ เสพยา
นี่นะคะหลายคนก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเสพยาจนหลอนนะคะ